แล้วบอกว่าโอ้โหหลักฐานชัดเจน
ว่าไม่ได้หยิบโทรศัพท์มือถือของลูกค้าไป
คุณผู้ชมดูคลิปไปพร้อมกันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยนะ

มันนั่งอยู่เก้าอี้แล้วก็หยิบโทรศัพท์ของลูกค้าไปเลย

เดินไปเดินมามาตามหาโทรศัพท์

นึกได้แล้วเมื่อกี้ลืมโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นี่นะ

นี่ลูกค้าเขาก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิด
ขอดูซะหน่อยว่าใครเอาโทรศัพท์ไป
ลูกค้านะก็ใช้โทรศัพท์เครื่องอื่นที่ไม่ใช่ของเขา

แต่พอมาเปิดกล้องวงจรปิดคุณดูสิ

ผู้เสียหายคือนายวุฒิไกรเทพสุรินอายุ สามสิบสี่ ปี

ให้ใช่ไหมฮะแล้วก็มานั่งรอตรงนี้
ปรากฏว่าวางโทรศัพท์มือถือเอาไว้
แล้วมานึกขึ้นได้เมื่อกี้เราลืมโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นี่นะ
ย้อนกลับมาอีกทีโทรศัพท์หายไปแล้ว
ขอเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นชัดเจน
ทีนี้คุณวุฒิไกรเขาก็เลยโทรไปหารายเดอร์

เมื่อกี้เพิ่งไปรับของมาเอง
ปรากฏว่ารายเดอร์บอกว่าไม่ได้หยิบครับไม่ได้หยิบ
ทีนี้พอเปิดกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเป็นหลักฐาน

เสียงแข็งปฏิเสธตำรวจอยู่นะฮะ
แฟนผมปักหมุดผิด ผมก็เลยเอาโทรศัพท์มาบอกทางเขาที่นี่
พอเขาจะมาส่งเสร็จจ่ายเงินเสร็จแล้ว
ผมก็เอากลับไปห้อง
นึกขึ้นได้ว่าลืมโทรศัพท์วางไว้ที่นี่

ตัวเขาว่าเห็นโทรศัพท์ไหมวางอยู่บนโต๊ะ
เขาก็ปฏิเสธว่าไม่เห็นโทรศัพท์ไม่เห็นโต๊ะเลยที่มาส่ง
เขาก็ปฏิเสธกับตำรวจ
จนตำรวจส่งคลิปให้เขาดูเขาก็ยังปฏิเสธอยู่ครับ

ตำรวจส่งคลิปให้รายเดอร์ดูรายเดอร์ยังปฏิเสธอยู่นะ
และโทรศัพท์เครื่องที่พี่วุฒิไกรถูกขโมยไปเนี่ย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงหน้าหอพักในตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ

ตอนนี้ตำรวจสพศรีมหาโพธิ
จะต้องเรียกตัวรายเดอร์มาสอบสวนหาความจริง
แล้วก็ต้องเอาให้ดูกันต่อหน้าต่อตาเลย

คุณมานั่งแป๊บเดียวโทรศัพท์หายไป

ทีนี้นายวุฒิไกรเจ้าของโทรศัพท์
เขายืนยันบอกว่าอยากได้เพียงแค่โทรศัพท์คืน
ถ้ารายเดอร์หนุ่มเอามาคืนกัน

แล้วก็เอาโทรศัพท์มาคืนลูกค้าซะ
ร้อนนะคะเจ็ดแปดพันเดี๋ยวนี้เงินหายากนะ